ซึ่งตอนนี้ขบวนเคลื่อนย้ายศพทหารทั้งสามนาย
ก็ได้เดินทางถึงโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจแล้วนะครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเคลื่อนย้าย
ต่อไปที่สนามบินอุตภัวร์
เพื่อนำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่กรุงเทพมหานคร
โดยมีขบวนกองเกียรติยศในการลำเลียงศพครั้งนี้อย่างสมเกียรติ
เราจะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากคุณดารินหอวัฒนกุลครับ

หลังจากที่มีการเคลื่อนย้ายร่างของสามนายทหารอากาศนะคะ
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะก็มีการเคลื่อนย้ายร่างของนายทหารทั้งสามนาย
ออกจากสถานีขนย้ายเขาชะเมาจังหวัดจันทบุรี
เมื่อช่วงค่ำนะคะแล้วก็เดินทางมาถึงที่โรงพยาบาล
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์แล้วค่ะ
เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะคะ
ตึกพยาธิวิทยาสองโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
ขบวนเคลื่อนย้ายศพของนาวาอากาศตรีพระศิษย์เตชะเสนนักบิน
เรืออากาศเอกอลงกรจันกระจ่างนักบิน
และพันธาอากาศเอกวิสุทธิพุทธรักษา
เจ้าหน้าที่ช่างเครื่องประจำเฮลิคอปเตอร์
สามนายฐานอากาศที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก
ขณะปฏิบัติภารกิจลำเลียงส่งสิ่งของอุปกรณ์
บริเวณสถานีโทรคมนาคมเขาชะเมาจังหวัดระยอง

ก็เดินทางมาถึงที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
กรมแพทย์ทหารเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีแล้วค่ะ
โดยมีครอบครัวคณะผู้บังคับบัญชา
และเพื่อนนายทหารเดินทางมาเฝ้ารอตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา
โดยบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
เจ้าหน้าที่ได้นำร่างของผู้เสียชีวิตเข้าไปตกแต่งบาดแผล
และบรรจุใส่โลงขาวคลุมด้วยทงชาติ
จากนั้นก็เตรียมที่จะเคลื่อนไปที่สนามบินอุตภัวจังหวัดระยอง
ซึ่งศพของนายทหารทั้งสามนายทุกฝ่ายได้ระดมกำลังค้นหาอย่างเต็มความสามารถถึงสี่วัน
ท่ามกลางอุปสรรคของสภาพพื้นที่และอากาศปิดก่อนจะพบร่างและสามารถลำเลียงออกมาได้ค่ะ
ขณะที่สนามบินอุตภาวนะคะ ทหารกองเกียรติยศ เจ็ดสิบ นายจากกรมต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์
และทหารกรมทหารอากาศโยธินได้ซักซ้อมขบวนแถวกองทหารเกียรติยศ
ที่จะรับร่างของนายสามนายทหารนะคะที่จะเคลื่อนมาถึงเพื่อให้เป็นไปอย่างสมเกียรติ
โดยคาดว่าจะนำร่างของสามนายทหารถึงท่ากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมือง
ในเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคืนนี้
ซึ่งพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศ
จะเป็นประธานในพิธีรับร่างผู้เสียชีวิตด้วยตนเองค่ะ ค่ะ
บรรยากาศข้างหลังตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าแถวกองทหารเกียรติยศ
ก็มีการตั้งแถวขบวนเพื่อที่จะรอรับขบวนของศพของร่างของนายทหารที่เสียชีวิต
ที่จะเดินทางมาถึงในอีกสักครู่หนึ่งนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีการตั้งแถวรอแล้วนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะอีกไม่นานค่ะที่ร่างของสามนายทหารที่เสียชีวิตจะเดินทางมาถึงที่สนามบินอุตภเปาค่ะ
ดารินหอวัฒนกุลทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดระยองค่ะ

ซึ่งก็คาดว่าร่างของทหารทั้งสามนายก็จะเดินทางมาถึงที่กรุงเทพมหานครในอีกไม่ช้านี้นะครับ